ค่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องละกันพักเรื่องฮอตไว้ก่อน
ไปส่งเรื่องที่ต้องส่งกำลังใจกันนะคะ
สำหรับคุณแม่บุญล้อมค่ะคุณแม่ของคุณหญิงลีศรีจุมพล
ประสบอุบัติเหตุถูกรถกระบะนะคะชนเข้าอย่างจังเลยค่ะ
เห็นต่อหน้าต่อตาด้วยใช่ไหมคุณกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งล่าสุดนะคะเมื่อช่วงเย็นวานนี้
ค่ะคุณหญิงลีพร้อมด้วยคุณพ่อทองเลื่อนศรีจุมพลนะคะ
แล้วก็นายแพทย์ธนพลงามณีค่ะแพทย์ประจำโรงพยาบาลบุรีรัมย์
ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวทั้งน้ำตานะคะ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะยังติดอยู่ในความทรงจำ
อย่างที่คุณบอกไปเพราะมันเกิดต่อหน้าต่อตานั่นเองค่ะ

เพราะว่าขณะนั้นเนี่ยเธอแล้วก็คุณพ่ออยู่ในอาการช็อก

แต่หลังจากที่คุณหมอได้ทำการผ่าตัดรักษาอาการเลือดออกในสมองแล้วนะคะ
คุณแม่ก็มีสัญญาณตอบสนองที่ดีขึ้น
ทำให้ครอบครัวมีความหวังมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ซึ่งเธอนะคะก็ได้ไปกราบไหว้บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ
แล้วก็ขอให้คุ้มครองให้คุณแม่ปลอดภัย
แล้วก็จะพยายามทำบุญทำกุศลให้มากค่ะ

ทำให้รู้เลยว่าชีวิตคนเรามันสั้นนะคุณ
ควรจะทำอะไรให้กับคนที่เรารักแล้วก็ทำเพื่อสังคมให้มากค่ะ
ส่วนงานที่เคยรับไว้นะคะหากอันไหนเลื่อนได้เนี่ย
ก็จะขอเลื่อนออกไปก่อนเพราะว่าอยากจะดูแลคุณแม่ให้ดีที่สุดค่ะ
ขณะที่ภาพรวมอาการของคุณแม่บุญล้อมนะคะ
ต้องให้สมองที่ได้รับการเจ็บนั้นได้พักฟื้นสักระยะ

ว่าแนวโน้มอาการโดยรวมนั้นก็จะดีขึ้นเรื่อยนะคะคุณ
แล้วก็น่าจะสามารถถอดเครื่องช่วยหายใจได้ค่ะ

ตำรวจก็ได้แจ้งข้อหาเมาแล้วขับรถนะคะ
ยนต์โดยประมาทให้เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ทรัพย์สินเสียหายด้วยแก่นายพิทักษ์จันนวลอายุ สี่สิบเก้า ปี
ซึ่งคนนี้ค่ะเป็นคนขับรถกระบะคู่กรณีนั่นเองค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะหญิงลีค่ะก็ได้โพสต์รูปในอินสตาแกรมนะคะ
เป็นรูปของคู่กรณีที่ยกมือไหว้คุณแม่ของหญิงลีอยู่นะคะ
แล้วคุณหญิงลีก็บอกในข้อความด้วยว่าไม่ติดใจเอาความอะไร
ขอให้ทุกคนใช้ดำเนินชีวิตกันต่อไปแล้วกันค่ะ
แต่ฟังแบบนี้แล้วมันยิ่งหงุดหงิดหัวใจนะ

สภาพร่างกายตัวเองไม่พร้อมก็ควรจะพักผ่อน
ควรจะมาสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวคุณเอง

คือคนขับส่วนมากนะคนที่เมาแล้วขับส่วนมากจะไม่รับอุบัติเหตุหรอกค่ะ
แต่ว่าคนที่เพื่อนร่วมทางจะได้รับอุบัติเหตุ
อันนี้ก็ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะคะว่าเมาห้ามขับเด็ดขาดค่ะ
เป็นกำลังใจกับครอบครัวคุณหญิงลีด้วยนะคะ